วันอาทิตย์นี้มันเต็มร้อยไปกับ
มาบ้าไอริช คอนเนอร์ แม็กเกเกอร์
ชนกับราชาใต้ดิน เอ็ดดี้ อาวาเรส
และไฟต์สุดโหดของเบนโซโซลิ
วัดพลังกับมาโกสเดอลิมา
ออกตัวสตาร์ทความมันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
สี่ทุ่มเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง